ช่วงนี้เข้าสู่เทศกาลกินเจแล้วนะคะ
เรามาดูวิธีการกินเจอย่างไร
หนุนดวงให้เราปังปัง
กับหมอไก่พอพาทินีกันหน่อยนะคะ

ห้ามทานเนื้อสัตว์รวมไปถึงน้ำผึ้ง
ไข่ซอสหอยนังรมด้วยนะ

ผักบางอย่างไม่ใช่อาหารเจ
อย่างเช่นกระเทียมเจียว หัวหอมผักชี กุ้ยช่าย ใบยาสูบห้ามทานนะจ๊ะ ข้อ
แม้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะไม่ใช่เนื้อสัตว์แต่ก็ห้ามกินคือมันผิดศีล
หาโอกาสไปไหว้เจ้าที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นวัดดังนะคะข้อที่ห้า
กินเจไม่จำเป็นต้องใส่ชุดขาวแค่มีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตก็เพียงพอแล้ว
และข้อสุดท้ายจริงแล้วกินเจต้องกินเก้าวันกับอีกสองมื้อ
ดังนั้นวันออกเจก็คือวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะสิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงเรารู้กันอยู่แล้ว
กินเจก็คือห้ามทานเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์เนี่ยรวมไปถึงในเรื่องของพวกผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากพวกสัตว์
เช่นในพวกแบบว่าน้ำผึ้งพวกไข่ซอสหอยนางลมผักบางอย่าง
บางคนเขาบอกว่าทานผักทุกอย่างได้หมดเลยจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะคะ
ผักบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ของเจนะคะเช่นพวกผักชีนะคะผักชีเนี่ยมันไม่ใช่เจนะคะ
พวกกระเทียมนะกระเทียมหลักเกียวหลักเกียวเนี่ยมันจะเป็นกระเทียมโทนจีนนะคะลูกใหญ่
เป็นพวกพวกหอมหัวหอมต้นหอมกุ้ยช่ายพวกเนี้ยไม่เจแล้วก็เป็นพวกใบยาสูบนะ
พวกยาเส้นพวกนี้ก็คือถือว่าไม่เจเขาบอกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันเออมันมันมันมันไม่ใช่แบบว่ามาจากเนื้อสัตว์ไง
คนก็จะถามว่ามันมันเจหรือเปล่าจริงเนี่ยมันไม่เจเพราะว่าปกติเนี่ยการกินเจมันจะมาคู่กับคำว่าถือศีล
เวลาที่เรากินเจเราควรที่จะถือศีลห้าจริงตามหลักต้องถือศีลแปดนะแต่ว่าศีลแปดมันอาจจะฮาร์ดคอร์ไปนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยถือศีล
ที่จะหาโอกาสไปไหว้เจ้า นะคะจริงไหว้เจ้าเนี่ยเราไหว้ที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นที่แบบว่าต้องเป็นแบบว่าวัดดัง ไม่จำเป็นนะคะ
นุ่งขาวห่มขาวเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการแบบเป็นการเตือนตัวเองมากกว่านะคะเพราะว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีที่บริสุทธิ์แล้วก็เป็นสีที่เปื้อนง่ายนะคะ
ก็เหมือนกับว่าให้เราเนี่ยระมัดระวังการกินเจมันจะต้องกินทั้งหมดเก้าวันกับอีกสองมื้อนะคะก็คือยี่สิบห้าปุ๊บแล้ววันที่ยี่สิบหกเนี่ยจะต้องกินมื้อเช้ากับมื้อกลางวันมื้อเย็นเนี่ยถึงจะค่อยออกเจ